ที่บอกตอนนี้ภัยแล้งกระทบเกษตรกร กระทบโรงพยาบาล กระทบป่าไม้
สุดท้ายกระทบสัตว์ด้วยอย่างที่บอกว่าถ้าไฟไหม้
สัตว์ก็ต้องหนีออกมารวมถึงภัยแรงไม่มีอะไรกิน
ตอนนี้มีช้างนะคะที่ต้องออกมาเร่ร่อนขายอ้อยเยอะมากค่ะในจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อยากที่จะวิงวอนรัฐบาลบอกว่าอยากให้ช่วยเหลือหน่อย
อยากให้ช่วยแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนด้วยไม่อยากเห็นช้างออกมาขายเร่ร่อนแบบนี้อีกแล้วนะคะ
ทั้งช้างเร่ร่อนแล้วก็ควานช้างที่มาเร่ขายอ้อยตามท้องถนน
ตอนนี้เพิ่มจำนวนมากขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นช้างมรดกตกทอด แต่ปัจจุบันก็มีช้างบางส่วนนะคะที่ถูกนายทุนซื้อ
แล้วก็เช่าไปทำงานตามปางช้างในฤดูการท่องเที่ยว แต่พอนักท่องเที่ยวลดลง เศรษฐกิจตกต่ำ
ก็จะนำช้างกลับคืนถิ่น ทีนี้เพื่อความอยู่รอดค่ะ ก็เลยต้องนำช้างนี่แหละ
มาออกเดินเร่ร่อนขายอ้อยตามท้องถนนตามสถานที่ท่องเที่ยวทั่วเมืองสุรินทร์เลย
ควานช้างเร่ร่อนคนหนึ่งบอกนะคะว่า ตัวเองเนี่ยนำช้างอายุ สาม ปี ตระเวนขายอ้อยถุงละ ยี่สิบ บาท
ก็พอที่จะได้เงินแบ่งไปให้ตัวเองแล้วก็คุณแม่ใช้
พอตกค่ำก็พากันนอนพักนอกเมืองสุรินทร์บ้างหรือบางทีก็ในเมืองสุรินทร์บ้างค่ะ
นายกิติเมธรุ่งธนิเกียรตินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็เปิดเผยนะคะว่า
กรณีที่มีช้างเร่ร่อนจำนวนมากในจังหวัดสุรินทร์
ก็เพราะว่ากฎหมายที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสชประกาศใช้
และวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้จะเป็นวันช้างไทยแล้ว
อยากให้คอสชแล้วก็รัฐบาลแก้ไขปัญหาช้างเร่ร่อนอย่างยั่งยืนตามนโยบายที่เคยแถลงเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสกลนครนะคะ ฝูงลิงกว่าพันตัวบนเทือกเขาภูพานอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร
กำลังได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง และการลักลอบเผาป่าบนเทือกเขาภูพาน
ที่ไปเผาทำลายแหล่งอาหารของฝูงลิงนะคะ
อย่างที่เห็นค่ะลิงก็ต้องไปอยู่บนถนน

สกลนครกาลสินหลักกิโลเมตรที่ หกสิบ

คือเห็นแล้วน่าสงสารแต่ก็มีป้ายไงระวัง

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูพานก็ปิดป้ายประกาศเตือนค่ะ
ห้ามให้อาหารลิง กลัวว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของฝูงลิงนะคะ
เพราะว่าลิงพอรู้ว่ามีคนให้อาหารทีนี้ก็ติดใจ
ไม่ไปหาอาหารเองตามธรรมชาติแล้วก็มารออยู่ริมถนน
รอรถของคนที่สัญจรไปมาแล้วก็ต้องเตือนด้วย
ขับรถเร็วไม่ได้ค่ะลิงก็จะข้ามถนนไปมาแบบนี้
ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดอันตรายได้
เพราะสองข้างทางลิงก็ตัวเล็กรถคันใหญ่อาจจะมองไม่เห็นด้วย